ส่วนทางด้านของผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ
แสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และขอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยดีค่ะ
คลาดิโอ รานิเอรี่ ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ สโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทย
และเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของปวงชนชาวไทย ผ่านทางคลิปวิดีโอ
พร้อมทั้งขอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี

วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ทางทีมก็จะยืนไว้อาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยเช่นกัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทางทีมเลสเตอร์ได้สวมปลอกแขนสีดำ
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแล้ว
ในนัดที่บุกไปเยือนเชลซีค่ะ